คุณผู้ชมก็ส่งไลน์กันมาเยอะเลยนะว่าอยากปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกต้นอะไรมากมาย
มีต้นขนุนด้วยต้นทุเรียนต้นมะม่วงด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีไอเดียในการปลูกวันนี้มีมาฝาก
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าตั้งใจศึกษาอย่างดีจะทำอะไรจะปลูกอะไร
มันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนที่สวนแห่งนี้ดิฉันจะพาไป
ปลูกผักไฮโดโปรนิกที่นี่เขาได้มาตรฐานในระดับสากลเลยทีเดียวค่ะ
ที่เราเห็นอยู่นี้นะคุณผู้ชมคือสวนผักสลัดไฮโดโปรนิก
สวนผักดีแม่โจ้ห้าสิบสี่ค่ะอยู่ที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายนะคะ
แล้วก็อำเภอภูเรือตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพด่านซ้ายจังหวัดเลย
เป็นสวนของคุณกริจเกรียงไกรเพชรค่ะ
คุณกริจเล่าให้ฟังบอกว่าเขาปลูกผักสลัดแบบไฮโดโปรนิก
รวมถึงผักต่างประเทศบางชนิดและเมลอนด้วย

ของกรมวิชาการเกษตรเป็นรายแรกของประเทศไทยอีกด้วย
นี่สุดยอดไหมล่ะคุณผักเหล่านี้ใช้เวลาปลูกอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็คือประมาณสองเดือนนะคะก็จะสามารถจำหน่ายได้แล้ว
ผักส่วนใหญ่ถูกจำหน่ายไปทั่วประเทศเลยค่ะโดยเฉพาะร้านสลัดและห้างสรรพสินค้าชื่อดังในกรุงเทพค่ะ
คุณอาจจะเคยทานแต่ไม่รู้ว่ามาจากผักที่สวนแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ผักที่นี่เขาบอกว่าจะมีรสชาติหวานกรอบไม่ขมเด็กทานได้แน่นอนนะคะผู้ใหญ่ทานดีด้วย
ผักจะสดสวยที่สำคัญปลอดภัยจากสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามหลักของกระทรวงเกษตรเลยค่ะ อ๋อ
ส่วนรายได้จากการปลูกผักสลัดไฮโดโปรนิกอยู่ที่เดือนละหนึ่งแสนบาท ไม่ธรรมดาเลยนะ
นอกจากนี้ค่ะยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้หน่วยงานชาวบ้านและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยด้วย
ใครที่สนใจเอาสอบถามไปเลยตามเบอร์โทรศัพท์นี่แหละค่ะเราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะจ๊ะ
ใครที่เป็นสายคลีนสายสุขภาพสายเขียวห้ามพลาดกันเลย
คือบางคนก็มีไอเดียอยากจะปลูกผักแบบนี้นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บางคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ของพี่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาตั้งใจทำจริง
ถูกต้องคนเราถ้าสนใจอะไรศึกษาอย่างจริงจัง

แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะทำยังไงปรึกษาคุณพี่เขาได้ค่ะ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เมื่อสักครู่ก็ลองโทรไปปรึกษากันได้นะครับ ได้เลยค่ะ